ดูกันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่นั่นเขาบอกว่าหวาดกลัวหวาดภาวะ
เพราะว่าไปเจอกับจราเข้นอนขวางคลองเหรอ
เปล่ามันร้อนลอยคออยู่ในคลอง

คุณเจออย่างนี้อยู่ในคลองธรรมชาติทั่วไป

ไม่ใช่ค้อนไม้แต่เนี่ยมันคือจราเข้ตัวจริงเสียงจริง
น่ากลัวมากเห็นแบบนี้แล้วนะฮะ
ไปดูกันหน่อยว่ามันอยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวหมู่สิบสองตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีนั่นแหละ
แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่มีความกว้างใหญ่ประมาณสักร้อยไร่นะครับ
คือมันเชื่อมกับหนองน้ำสาธารณะบุ่งกระเบาด้วย

มันเชื่อมต่อกันเนี่ยเกิดว่ามันมัน เล็ดลอดออกไป

อันนี้อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเขาก็ตกใจอะสิ

ไอ้ที่ทำไว้เนี่ยไม่ได้ไปดักไอ้เข้นะ

กุ้งหอยปูปลาอะไรแบบนี้
มันเป็นอาชีพของเขาเป็นชาวประมงน้ำจืดไง

คือเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงทันที
ชาวบ้านตกใจครับ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ

บอกเลยว่าไม่ได้มีตัวเดียว อยู่กันเป็นแฟมิลี่เหรอ อ้าว เฮ้ย
หรือว่าเป็นชุมชนจราเข้แถวนี้น่ากลัวนะครับ
ชาวบ้านเองเขาก็วิงวอนไปแล้วกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยมาทำการจับจราเข้ออกจากหนองน้ำแห่งนี้ให้ที
เรื่องนี้เราก็เลยต้องไปถามนายธีรพงศ์ไกรนาราประมง
จังหวัดปราจีนบุรีเขาเองก็ยอมรับนะยอมรับอย่างหนึ่งว่า
องน้ำแห่งเนี้ยมีจราเข้จำนวนมากโอ้โหทางภาครัฐยอมรับเลยนะ
แล้วก็บอกว่ามีจราเข้เนี่ยมานานแล้ว ทางหน่วยงานภาครัฐเองเขาก็ได้ประสาน
ไปยังชุดจับจราเข้ ไกรทองไกรทอง เตรียมความพร้อมเอาไว้เลย หน่วยไกรทอง
แต่มันติดปัญหา งบฮะคือเรื่องของเรื่องต้องติดต่อประสานอะไรบ้างอะ ยังไง
เรื่องของที่ขังจราเข้คือจับมาแล้วคุณจะไปไว้ที่ไหน เอาไว้ไหนใช่
ไม่มีที่ขังมัน เออมันปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบงูไม่ได้
ไม่ได้นะแล้วก็มีอะไรอีกเรื่องของที่พักค่าน้ำมันค่ารถค่าอาหาร
ตรงนี้งบยังไม่มาเอ้า ผมก็เห็นใจทั้งสองฝั่งจริงนะทั้งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ ปัญหาตรงนี้เอาง่ายๆก่อน ใช่
ตอนนี้ชาวบ้านเองก็อย่าลงไป หาหอยหาปลาคือพยายามเว้นวักเอาไว้ก่อนแล้วกัน
ในช่วงที่ยังไม่ปลอดภัย ดูแลตัวเองไปก่อน
ที่ทางภาครัฐเองก็วอนแล้วกันเร่งรัดเรื่องนี้กันหน่อยหาวิธีจัดการ